บอกว่ากรี๊ดแตกเลยเมื่อเข้าไปในห้องน้ำ
แต่ทำไมต้องกรี๊ดขนาดนั้นแล้วไปเจออะไรในห้องน้ำไปดูครับ

จะมาจากไหนล่ะ

ไม่งั้นคงจะอยู่ในห้องน้ำที่เป็นชั่วโมงเป็นแน่แท้
โอ้โหเรื่องของเรื่องเธอไปเจอกับปาดหรือเขียดตะปาดนั่นน่ะ

แล้วมันกระโดดแปะอยู่ตรงประตู

เขียดตะปาดมันอยู่ตรงนี้

เออเพื่อนปีนจากห้องน้ำข้างเพื่อมาช่วยเปิดประตูให้
เพื่อนเหมือนเป็นสไปเดอร์วูเมนเหมือนกัน

สุดยอดข้ามมาแบบนี้เลยครับ

ไม่เขาจับแล้วก็เปิดประตูออกไปปล่อยน้อง

เปิดประตูแล้วก็ปล่อยไปข้างนอกเพื่อนจะได้ออกมาจากห้องน้ำได้
แล้วก็ปล่อยปาดออกข้างนอกแล้วขังเพื่อนไปในห้องน้ำ

แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปนี้นะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละ
เขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้บอกว่าโอ้ยต้องรักษาดีนะเพื่อนเนี่ย
เออ จริง อุตส่าห์ปีนกำแพงห้องน้ำมาช่วยเราที่ ช่วงที่กำลังยากลำบาก

มันดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้การไปเจอของที่ไม่ชอบ
คือปกติถ้าเกิดแบบนี้แล้วเราบอกเพื่อนว่ามันมีอะไรอยู่เนี่ย
ดิฉันอยู่ในห้องน้ำออกไม่ได้เพื่อนที่อยู่ข้างนอกจะทำไงรู้ไหม
ดิฉันเชื่อว่าเพื่อนดิฉันเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะเพื่อนที่นั่งข้างๆ ถ้าดิฉันแบบคุณช

จิ้งจกเกาะอยู่ประตูออกไม่ได้ คุณจะเป็นฮีโร่เลย ถีบประตู แล้วตุ๊กแกมัน อ่า ค่ะ
เอาจริง ขาคู่หมายถึงถีบประตู ใช่ใช่

ว่ามันปลอดภัยมันมีไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่านะ